เขาบอกว่ารุ่นเล็กอย่าปีนเกลียว
ผมจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะพี่เนี่ยไม่เคย
ไม่เคยไม่รับไหว้ใครในชีวิตอันนี้พี่ขันบอก
อกจากว่าเขามองไม่เห็นหรือว่าตาเขาเนี่ยไม่ค่อยดี
หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเมาไม่ก็ยุ่งจริง

รับไหว้ทักทายทุกคนทุกที่ทุกเวลา

เรื่องรับไหว้ไม่รับไหว้นี่ก็สำคัญนะเชอรี่เนาะ
นั้นก็คือดิฉันก็ขอไหว้ทุกคนกรุณาด้วย
ในเพลงเนี่ยก็จะพูดประมาณแบบว่าหลุนพี่หลุนน้องเข้าในวงการอะไรประมาณนี้แหละ ค่ะ